จังหวัดศรีสะเกษเขตหนึ่งพรรคภูมิใจไทย

สนับสนุนร่างงบประมาณรายจ่าย

ที่เขาจะทำงบประมาณมานั้น

ไม่ใช่วันสองวันครับ

หน่วยงานราชการเขาเริ่มทำแผนทำแผน
งบประมาณตั้งแต่ปลายปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม

ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
แล้วปลายปีถึงเริ่มใช้งบประมาณ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นเดียวกันครับ
เขาก็เริ่มทำแผนกันตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ทุกวันที่เรามีการประชุมสภาช่วงก่อนที่จะเริ่มมีการเข้าสู่ระเบียบวาระต่างๆ
ท่านประธานสภาจะเปิดโอกาสให้สมาชิกแต่ละท่านแต่ละพรรคการเมือง ได้มีโอกาสปรึกษาหารือ
นำเอาปัญหาความทุกข์ร้อนของชาวบ้าน มาสู่หน่วยงานราชการให้เขาได้รับทราบ
หากเขามีงบเขาก็ทำเลย หากเขาไม่มีงบเขาก็ต้องนำเข้าสู่แผนงบประมาณในปีต่อๆไป
ผมและพรรคภูมิใจไทยเราได้พิจารณาครับว่า งบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น
มีการแก้ไขปรับปรุงที่ดีขึ้นตอบโจทย์มากขึ้น จากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ดังนั้นหากไม่รับในงบประมาณนี้นั่นหมายความว่าแผนการใช้จ่ายงบประมาณ
เราต้องกลับไปใช้แผนที่ทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมันนานเกินไปและไม่ทันการ
และในปัจจุบันครับสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลาย
เมื่อเริ่มคลี่คลายแล้วมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ภาครัฐจำเป็นจะต้องปรับตัว
ให้ทันกับสถานการณ์เพื่อที่จะทำอย่างไรให้ประเทศไทยของเรานั้นสามารถที่จะเปิดโอกาส
แล้วก็รับโอกาสหารายได้หลังวิกฤตโควิดได้เร็วที่สุด แต่อย่างไรก็ดีครับ
เป็นธรรมดาครับในการทำแผนงบประมาณนั้นเนื่องจากว่าท่านทำมาตั้งแต่ปลายปีหกสี่แล้ว
ตอนนี้ก็กลางปีหกห้ากว่าจะใช้ก็ปีหกหก
ระหว่างระยะเวลานี้เนี่ยมีหลายเหตุการณ์ครับหลายเรื่องหลายราว
ที่ผมเชื่อว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายท่านก็ยังมีความเห็นว่า
งบประมาณปีหกสิบหกนั้นก็ยังมีส่วนที่จะต้องปรับปรุง
ซึ่งก็จะต้องขอฝากท่านกรรมาธิการในวาระต่อไป ท่านประธานครับ
หน่วยงานที่ผมคิดว่าอยากจะเสนอแนะสู่รัฐบาลแล้วก็สำนักงบประมาณ
หน่วยงานที่หนึ่งครับก็คือกระทรวงมหาดไทย
ผมได้รับการร้องเรียนครับจำนวนมากเรื่องการบรรจุลูกจ้างสังกัด
องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งปฏิบัติหน้าที่ด้านสาธารณสุข
ซึ่งทั้งประเทศเนี่ยมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย อัตรา
เป็นเงินงบประมาณปีหนึ่งอยู่ประมาณสองร้อยล้านบาท
บุคคลกลุ่มนี้ครับเขาเริ่มปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เริ่มมีโควิด
เขาทำงานทุกอย่างไม่ต่างจากเจ้าหน้าที่ในรพสต.
ในช่วงปีที่ผ่านมา องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
มีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ช่วยแก้ไขวิกฤตโควิด
ไม่ว่าการจะทำเตียงสนามการจะรับผู้ป่วยที่จะเป็นสีเขียว
และส่งต่อไปสีเหลือง บุคคลเหล่านี้เขารอคอยความหวังครับ
เขารอคอยความหวังว่าเมื่อไหร่เขาจะได้รับการบรรจุ
เพราะเท่าที่ทราบข้อมูลมาผ่านกรรมการมาทุกขั้นตอนแล้วครับ
คณะกรรมการกระจายอำนาจผ่านกระทรวงมหาดไทยมาแล้ว
แต่ก็ติดตรงที่ว่ายังไม่มีงบประมาณ ตรงนี้หากเป็นไปได้
ในขั้นของการแปรยติถ้าจะเร็วที่สุดนะครับ
ฝากกรรมาธิการด้วยครับดูแลเขาเถอะครับ
เงินเพียงสองร้อยกว่าล้านกับคน หนึ่งพันสี่ร้อย อัตรา
ถ้าเป็นไปได้ดูแลเขาเยียวยาเขา
ปีนี้การทำแผนงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ดีขึ้นนะครับดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว
แต่ถามว่าดีขึ้นถึงขนาดที่จะต้องพอใจไหม
ก็ต้องกราบเรียนครับว่ายังครับ
ผมขอยกตัวอย่างจังหวัดศรีสะเกษครับ
จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยมีประชากรทั้งสิ้นเนี่ย
หนึ่งล้านสี่แสนคน มีสสแปดคนนะครับ
ถ้าเลือกตั้งรัฐมนูลใหม่เนี่ยมีสสเก้าคน
จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเคยได้งบประมาณปีละสามร้อยล้าน
แต่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ซึ่งเข้าสู่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยมีโครงการที่จังหวัดเนี่ย
ทำซ้ำซ้อนกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น หนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน
เงินหนึ่งร้อยสามสิบล้านถูกตัดทิ้งครับไม่ว่ากัน
นั่นเป็นความผิดของจังหวัด ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ได้รับงบจากสามร้อยเหลือร้อยเจ็ดสิบ หลังจากนั้นพอมาปีหกห้า
ซึ่งเป็นปีงบประมาณเนี่ยครับ วิธีคิดงบประมาณของท่าน
ที่ท่านควรจะต้องปรับปรุงคือไม่ใช่ว่าพอท่านได้ธงมา
ว่าท่านจะต้องปรับลดงบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ และท่านจับหารยาว
ปีหกสี่ได้รับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แต่ปีหกห้าพอท่านปรับลดลงท่าน
ลดลงลงเหลือร้อยหกสิบล้าน ท่านไม่ได้คิดจากฐานที่เดิมเขาเคยได้สามร้อย
แต่ท่านคิดฐานจากปีที่แล้วทำให้งบจังหวัดได้ลดลง
เมื่อปีที่แล้ว ผมเห็นสอสอพูดหลายท่านครับ
ท่านสมาชิกพูดหลายท่านสำนักงบเอาไปปรับปรุงครับ
ปีนี้ดีขึ้นมาต้องขอขอบคุณนะครับ
จังหวัดอย่างจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยได้เพิ่มจากหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ย
เป็นสองร้อยสี่สิบล้าน แต่มันก็ยังน้อยกว่าฐานเดิมอยู่ดี
ฉะนั้นต้องขอฝากท่านนะครับว่าในปีงบประมาณในแผนงบประมาณต่อไปเนี่ย
ให้ท่านปรับปรุงดูจากฐานจริงๆดูจากสูตรสมการในการคิดจริงๆ
ไม่ใช่คิดจากฐานของปีก่อนหน้า กระทรวงศึกษาครับ
วันนี้เรามีการพูดคุยกันเรื่องคุณภาพ พูดถึงคุณภาพสองคุณภาพครับท่านประธาน
หนึ่งคือคุณภาพของการศึกษา คุณภาพของการศึกษาวันนี้ผมแปลกใจมาก
ที่ผมเห็นในรายการที่เขาสรุปมากระทรวงศึกษาได้รับงบประมาณลดลง
ทั้งๆที่วันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยครับว่าโรงเรียนขนาดเล็กโรงเรียนขนาดกลาง
ยังคงมีปัญหามาก ในเรื่องของบุคลากร
ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ปริศนานันทกุลท่านอดีตรัฐมนตรี โทรมาหาผมก่อนที่จะอภิปราย
สะท้อนปัญหาให้ฟังครับว่า โรงเรียนบางโรงเรียนมีนักเรียนสามสิบคน
นักเรียนสามสิบคนทั้งโรงเรียนมีครูสอนอยู่สองคน เป็นโควิดหนึ่งคน
ปรากฏว่านักเรียนทั้งโรงเรียนเนี่ยมีครูมาสอนแค่คนเดียว วันนี้กระทรวงศึกษาน่าจะต้องตัดสินใจครับ
ว่าเรื่องครูในโรงเรียนเล็กโรงเรียนกลางเนี่ยจะเอาอย่างไร จะทำอย่างไรที่จะสามารถจัดสรรครู
ให้เหมาะสมกับนักเรียนในทุกชั้นเรียน จะต้องทำระบบไหน วันนี้ท่านลองเทียบดูนะครับ
โรงเรียนเล็กเล็กมาก นักเรียนสามสิบคนในขณะที่โรงเรียนใหญ่
อยากจะขอเปิดห้องเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน วันนี้การศึกษามันเหลื่อมล้ำมากออกไปทุกวันทุกวันทุกวัน
กระทรวงศึกษาต้องปรับรูปแบบวิธีคิดใหม่ในเรื่องของบุคลากรครู คุณภาพที่สองคือคุณภาพชีวิตของนักเรียนครับ
คุณภาพชีวิตของนักเรียนวันนี้เด็กนักเรียนของเราได้เงินอุดหนุนค่าอาหารกลางวัน วันละ ยี่สิบเอ็ด บาท
แล้ว กระทรวงศึกษาโอนให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่ ส่งเงินต่อให้กับโรงเรียน
แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือท่านไปใช้ฐานข้อมูลเก่าๆในการที่จะโอนเงินไปให้กับเขา
วันนี้รูปแบบที่เป็นอยู่คือประเมินในเดือนพฤศจิกา ประเมินนักเรียนในเงินในเดือนพฤศจิกาว่าโรงเรียนของท่านจะมีนักเรียนเท่าใด
แต่โรงเรียนเปิดเทอมมีนานะครับ แล้วท่านก็จะได้เงิน ในเดือนมิถุนา
ประเมินเมื่อปีที่แล้วใช้เงินปีนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าหากโรงเรียนนั้นเนี่ยมีนักเรียนมากขึ้น
เขาไม่ได้เงินอุดหนุนค่าอาหารกลางวันนะครับ ผมยกตัวอย่างโรงเรียนบ้านนิคมเนี่ยเขาเล่าให้ผมฟัง
โรงเรียนบ้านนิคมห้วยค้าหนึ่งจังหวัดศรีสะเกษเขาบอกว่า เขาเคยมีนักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ปีแรกเขาได้เงิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับ
ปีต่อมาปรากฏว่านักเรียนเขามากขึ้นคือโรงเรียนขนาดกลางเนี่ยเขาพัฒนาตัวเอง
เราจะไปคิดว่าโรงเรียนขนาดเล็กขนาดกลางเขาจะเล็กลงเล็กลงเล็กลงทุกวันมันก็ไม่ถูกครับ
เมื่อโรงเรียนเขามีการพัฒนาตัวเองพัฒนามากขึ้นนักเรียนของเขามีหนึ่งร้อยหกสิบห้าคน
คนแต่เงินที่เขาได้ก็ยังได้ร้อยสามสิบห้าบาท
พอถึงปีนี้ครับ นักเรียนของเขามี สองร้อย กว่าคน แต่เงินที่เขาได้ก็ยังคงเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท
ระบบเนี่ยครับที่ผมคิดว่าจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนจำเป็นจะต้องปรับปรุง
โดยเฉพาะโครงการต่างๆที่มันต้องใช้เงินงบประมาณเหลื่อมปีเนี่ย
หากเรามารอเฉพาะถึงเวลาพิจารณางบประมาณอย่างงบหกหกเราทำตั้งแต่ปีหกสี่
แต่โรงเรียนเนี่ยเปิดมาแล้วเปิดสอนมาแล้วเนี่ยมันไม่ทันการ
กระทรวงศึกษาต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดครับ
ต่อไปครับกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาท่านประธาน
ผมได้เห็นจากงบประมาณของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ซึ่งเป็นหน่วยงานรับงบประมาณที่ไม่มีรายได้นะครับ
การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ได้หารายได้จากการจัดการแข่งขันกีฬา
ปีที่แล้วผมเป็นงบประมาณการมาธิการหลายท่านก็จะบอกว่า
เอ้าการกีฬาแห่งประเทศไทยคุณก็มี กองทุนพัฒนากีฬาชาติไง

กองทุนพัฒนากีฬาชาติเขามีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนในกิจกรรมกีฬา
ที่ทำแล้วมุ่งไปสู่กีฬาเป็นเลิศกีฬาอาชีพ
แต่กองทุนพัฒนากีฬาชาติเขาไม่สามารถไปสร้างสิ่งปลูกสร้าง
ไปสร้างสนามกีฬาไปสร้างสระว่ายน้ำได้เหมือนกรมภาระนะครับ
ไม่ใช่ครับคนละหน้าที่
แต่ถ้าท่านประธานฟังดูทุกวันที่เขาหารือกันเขาจะบอกว่า
อยากได้สนามกีฬา อยากได้สระว่ายน้ำ
แล้วคนที่ทำได้ก็มีแค่การกีฬาแห่งประเทศไทย
กับกรมพละศึกษาเท่านั้นซึ่งงบเหล่านี้ถูกตัดหมดเลย
การกีฬาแห่งประเทศไทยไม่ได้สร้างรายได้ครับไม่ได้หารายได้ครับ
แต่การกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นองค์กรอิสระ
ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศได้จำนวนมหาศาล
ปีที่แล้วเขาได้งบประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้าน
ปีก่อนได้รับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ
มาปีนี้โควิดกำลังคลี่คลายกำลังจะดีขึ้น
ได้รับงบเท่าเดิมครับเพิ่มขึ้นมาห้าล้าน
คือ หนึ่งพันหกร้อย กับ ห้า ล้าน
แต่ประโยชน์ของการกีฬาผมขอยกตัวอย่างครับ

เราเพิ่งเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ
ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
นักกีฬานับหมื่นครับ
มาใช้ชีวิตอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษหนึ่งเดือน
สิ่งที่ผมได้เห็นแล้วก็เป็นสิ่งที่จะยืนยัน
ว่ากีฬาหรือกิจกรรมในลักษณะนี้
มันจะสามารถสร้างเศรษฐกิจได้ก็คือ
เราได้เห็นว่าโรงแรมจากที่เขากำลังจะตาย

เขาสามารถมีชีวิตอยู่รอดได้โดยที่
ไม่ต้องได้รับการเยียวยาจากรัฐด้วยซ้ำ
พ่อค้าแม่ขายที่เขาบอกว่าช่วงโควิด
เขาขายของได้วันละสองร้อยบาท

บางคนขายได้วันละหลักพัน
บางคนโชคดีขายได้หลักหมื่น
และเขาขายได้ตลอดช่วงกิจกรรมนั้น
นั่นหมายความว่าเขาขายของแค่เดือนเดียวนะครับ
เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ทั้งปีเลยก็ว่าได้
มันเกิดการสร้างงานมันเกิดการช่วยรายได้ต่างๆมากมาย
การกีฬาแห่งประเทศไทยยังเป็นหน่วยงานสำคัญครับ
ที่จะต้องกระจายกิจกรรมกีฬาไปในพื้นที่ต่างๆ

ที่ผมอยากจะยกตัวอย่างให้เห็นและผมก็อยากจะพูดให้เสียงดังถึงผู้บริหาร
ว่าวันนี้กิจกรรมต่างเหล่านี้มันต้องกระจายไปสู่ต่างจังหวัด
เราเพิ่งจัดฟุตบอลทีมชาติไทยไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ
ท่านประธานทราบไหมครับว่าทั้งสนามเต็มความจุคนไม่สามารถเข้าไปนั่งได้
ผู้จัดจำหน่ายบัตรผู้จัดงานโดนกลด่าว่าไม่สามารถรับรอง คนที่จะมาดูกิจกรรมกีฬาได้
เศรษฐกิจหมุนเวียนจำนวนมหาศาลบรรยากาศของการแข่งขันกีฬาคึกคักมาก
วันนี้ เราลองมาดูนะครับ กิจกรรมหลายกิจกรรมมากที่จัดอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลและเมืองใหญ่ๆที่เขาดูจนเขา เบื่อแล้ว
เขาดูจนเขาเอือมแล้วครับท่านประธาน แต่พอเขาได้ไปจัดที่ต่างจังหวัด
ความตื่นตัวของประชาชนความตื่นตัวของเยาวชน ครอบครัวที่เขาพาลูกพาหลานไปสร้างแรงบันดาลใจ
มันเกิดขึ้นอย่างมหาศาล ผมได้มีโอกาสไปคุยกับหลายคนเขาบอกว่าตลอดชีวิตเขาอยู่มาหกสิบปี
เพิ่งเคยเห็นทีมชาติไทยครั้งแรก ในจังหวัดตัวเอง แต่ก่อนหน้านั้นอยากจะดูต้องเดินทางไปที่อื่นตลอด
เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากถึงกรรมาธิการทุกท่านครับว่า หน่วยงานลักษณะแบบนี้
เขาได้รับงบประมาณมาน้อยอยู่แล้ว อย่าไปตัดเขา
แต่ท่านควรจะเสนอแนะ รูปแบบของเขาว่าเขาเนี่ยควรจะมีการพัฒนาเพิ่มเติมอย่างไร
เรื่องสุดท้ายครับท่านประธาน เรื่องของประปาครับ
การประปาส่วนภูมิภาค ปีนี้ผมดีใจนะครับ
ผมเห็นงบของการประปาส่วนภูมิภาคเพิ่มขึ้นมา หนึ่งพัน ล้าน
แต่ใจหนึ่ง ก็อยากจะตัดนะครับอยากจะเสนอให้ตัดเหมือนกัน
เพราะการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ย ปีที่ผ่านมามีปัญหาเยอะมากครับ
ถ้าท่านประธานจำได้ผมอภิปรายเนี่ยสี่ปีที่ผ่านมา
ผมพูดเรื่องน้ำปลาปลาทุกครั้ง ที่ผมมีโอกาสหารือ
เพราะปัญหาของการประปาส่วนภูมิภาคแก้ไม่จบครับ
แก้ไม่จบวันนี้น้ำไม่ไหลพอไปพูดพรุ่งนี้น้ำไหล
เมื่อลืนไม่ไหลอีกแล้วแล้วไม่ไหลทีเป็นเดือน
ฉะนั้นปีนี้ท่านได้งบประมาณไปฝากกรรมาธิการครับกำชับด้วยครับ
ว่าปัญหาของพี่น้องประชาชนเรื่องประปาเนี่ย
จะต้องแก้ไขให้จบสิ้นในปีนี้
ท่านประธานครับ อย่างไรก็ดีครับ
ผมเชื่อว่า งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีนี้นั้น

แต่ผมยังได้มองเห็นในสามมิติ
คืองบปีหกหกเนี่ยเขาซ่อมแซม
จากของเก่าที่ทำไว้ไม่ดี
เขาเริ่มมีการสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาในงบปีหกหก

ฟื้นตัวได้อย่างราบเรียบ